วันนี้ไปยื่นหนังสือต่อแพทยศภา
ขอให้ตรวจสอบแพทย์นิติเวศ
กรณีการวินิจฉัยบาดแผลการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะ
บอกว่าที่มันเข้ากันได้
ยื่นหนังสือต่อแพทยศภาครับบอกให้ตรวจสอบแพทย์นิติเวศทุกคน
ที่ให้ความเห็นต่อพนักงานสอบสวนในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
อัจฉริยะตั้งข้อสังเกตว่ามันผิดปกติตั้งแต่จำนวนบาดแผลแล้ว
ที่ตอนแรกเจอสิบเอ็ดแผลแล้วเพิ่มมาเป็นยี่สิบสองแผล
แล้ววันแถลงสรุปคดี ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเป็น ยี่สิบหก แผล
อัจฉริยะตั้งข้อสังเกตว่ามันเพิ่มมาได้ยังไง
รวมถึงเรื่องล่าสุดวันนี้เลย
คือที่การเอาภาพจากต่างประเทศมาเปรียบเทียบโดยไม่ได้ตรวจสอบเนี่ย
อัจฉริยะชี้ว่าแพทย์นิติเวศเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
มีความผิดทางจริยธรรมวิชาชีพเวชกรรม

จึงต้องให้แพทยสภาท่านตรวจสอบครับฟังเสียงคุณอัจฉริยะฮะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นหมอนิติเวชเองหรือว่าเป็นตำรวจทำเอง ดังนั้นเราจึงมาร้องให้ท่านนายกแพทยสภากับท่านเลขาธิการแพทยสภา นะครับเรียกเอกสารนะครับเกี่ยวกับการรายงานของผลชันสูตรของแพทย์นิติเวชของทั้ง
สามสถาบันทั้งสี่สถาบันแหละนะครับ นะมาดูว่าใครเป็นคนให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลของน้องแตงโมว่าเขาก็ได้เขาได้กับใบพัดเรือ
เพราะบาดแผลใบพัดเรือเนี่ยถ้าเอาตามที่คุณแซนพูดเนี่ยตกทางกาบซ้ายเรือ
นะครับยังไงก็ดูดเข้าไม่ได้ถึงดูดเข้าได้ก็ไม่มีทางเอาขาคล่อมมอเตอร์แน่นอน
นะครับแล้วก็บาดแผลขาข้างฝาเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันอยู่คนละทาง
มันสวนทางกันกับใบพัดเดอะซันก็ยืนยันแล้วว่าเป็นภาพบาดแผลที่เกิดจากมีดนะครับ
มันชี้เห็นว่าบาดแผลของน้องแตงโมเนี่ยกับบาดแผลที่เอามาที่มาอ้างอิงเนี่ย
เป็นบาดแผลที่คล้ายกันคือโดนใบมีดไม่ใช่โดนใบพัดเรือ นะครับ
ดังนั้นเนี่ยหมอนิติเวชเนี่ยคนไหนก็แล้วแต่นะครับ
ซึ่งเรายังไม่ทราบเราต้องให้ทางแพทยสภาเป็นคนขอเอกสารทั้งหมดเนี่ย นะครับ
ว่าหมอคนไหนเนี่ยเป็นคนให้การกับพนักงานสอบสวนว่าบาดแผลเขาได้กับใบพัดเรือ
ซึ่งถือว่า มีความผิดตามนะครับ จริยธรรมวิชาชีพเวชกรรม
พรุ่งนี้คุณอัจฉริยะเดินต่อครับจะไป ดี เอส ไอ ไปกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ขอให้รับเป็นคดีพิเศษเพราะเขาบอกว่าทำไปทำมาเนี่ย
มันส่อไปในทางฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
แล้วจะเตรียมแจ้งความเอาผิดกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และคณะนะฮะที่แถลงข่าวนะครับเอาผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งแปดสี่ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ